กับการที่คุณแพทย์นับประพาออกมาประกาศนะคะ
ทำหน้าที่แม่นะคะอย่างเดียวให้ดีพอ
ซึ่งก็เข้าใจเลยนะคะว่าก็คือเลิกกันแหละค่ะ

ก็เป็นกระแสตลอดทั้งวันเลยคุณผู้ชม
แต่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าตลอดเวลานะคะ
ก็คือเขาไปพูดคุยกันในรายการนะคะเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็คุณแอฟทักษะออนค่ะนั่งข้าง
ก็คือให้กำลังใจค่ะ มีอยู่ช็อตนึงนะคะที่คือคือใคร

มิมนี่คือแบบโหกระจายเยอะมากนะคะ
แพทย์พูดทั้งน้ำตาว่าเออขอทำหน้าที่ดูอีกครั้งก็เออเราก็จะร้องไห้
ของน้องเรสซิ่ง แอฟพูดบอกว่า
หน้าที่แม่มันน่าภูมิใจที่สุดนะคะ
แล้วก็หลังจากที่เสร็จรายการแล้วค่ะ

จากภาพในรายการเนี่ยจะเห็นตลอดเลยนะคะว่า
พี่แอฟเองก็มีการคอยบีบมือแพทย์อยู่
ให้กำลังใจคือชอบสายตาในความเป็นห่วงเป็นใยของพี่คนอื่นด้วยนะคะ
ในรายการเนี่ยทุกคนก็คือเป็นห่วงคุณแพทย์กันหมด

แล้วก็เอาพูดกันตรงคุณแอฟเพิ่งผ่านเหตุการณ์
ซึ่งมันก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคู่ของเขาเช่นเดียวกันนะคะก็

สำหรับการตัดสินใจนะคะเป็น single mom ค่ะ

ฉันก็กอดให้นิดนึงไปฟังเลยค่ะ
ถึงวันนี้เขาจะไม่ได้พูดกับแพทย์โดยตรง
แต่พูดผ่านสื่อสักช่องทางนึง
มันก็ดีแล้วมันก็เป็นคำตอบให้แพทย์ได้แล้ว
ตอนนี้ไม่เตรียมอะไรเลยก็คือ
อย่างเดียวเลยตอนนี้ที่เหลืออยู่คือหน้าที่ของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่
คือสุดท้ายแล้วเขาก็ยังเป็นพ่อของเลส
แล้วแพทย์ก็รู้ว่าเขาทำหน้าที่นี้ได้ดีมาก
มาก นะคะจากใจคุณแพทค่ะโดยชาวนะคะ เนาะคือ
คุณแพทย์พูดเนี่ยไม่มีคำไหนที่ติติงฝ่ายชายเลย
คือพูดด้วยแง่คิดพลังบวกทั้งนั้นเลยให้กำลังใจทั้งตัว
กระทั่งลงเนี่ยขอโทษที่ทำให้คนคนนึงรู้สึกแย่และไม่มีความสุขรักเสมอ
ก็พูดตรงก็สื่อคุณเบนเลสซิ่งนี่แหละค่ะ
โดยชาวเน็ตก็ไปให้กำลังใจมากมายค่ะ
แล้วก็เมื่อคืนห้าชั่วโมงที่แล้วนะไปก็ตีสี่กว่า
นี่เลยค่ะนะคะก็เปิดวอลไปเลยนะคะ
เปิดวอลคือเป็นกระดานขาวบอกว่าระบายการด่าเข้ามาเลยค่ะ
โพสต์นี้สำหรับคนที่ต้องการคอมเมนต์ด่า
เชิญระบายความในใจออกมากันให้เต็มที่เลยนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมดิฉันก็ไปสืบถามมาจากแหล่งข่าววงในย้ำนะคะ
บอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้ที่คุณเบ้นได้โพสต์อารมณ์เดือด
จำได้ไหมปืนเก้ามม ซื้อปืน
เนื่องมาจากว่าคุณเบ้นเนี่ยเกิดจากภาวะเครียดจริงแล้วก็มีภาวะสุขภาพจิตที่มีผลเรื้อรัง
เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะตามแหล่งข่าวที่บอก เขาเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่มันไม่ดีกับชีวิตเขามากๆมาออกมาปุ๊บก็เจอกระแสข่าวร้ายต่อหลายอย่างบางทีอาจจะปรับตัวไม่ทันเนาะ
กับความคิดความรู้สึกหลายอย่าง แต่ว่าจะเป็นยังไงจริงหรือเปล่า

ต้องรอฟังจากปากคุณเบนเรสซิ่งอีกทีนะคะ
แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจแหละทุกฝ่าย
อย่างที่บอกไปว่าเราเป็นชาวเน็ต
ชาวโซเชียลติดตามข่าวได้
แต่เราไม่สามารถไปชี้เป็นชี้ตายชีวิตใคร
ว่าคุณต้องเดินทางนี้คุณต้องเป็นแบบนี้